คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
เสียชีวิตจากโรคหัวใจกำเริบ

แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบหกมีนาคม
ตาแต๋เสียชีวิตเพราะว่าอาการสุดลง

และวันนั้นเป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

เออไม่รู้เหมือนกันชาวบ้านถูกหรือเปล่า

มันมีเหตุการณ์หลอนที่มันเกิดขึ้นในงานศพของตาแต๋
เพราะว่ามีคนไปพูดอะไรบางอย่าง

ตาแต๋ชื่อจริงคือนายประเกียบขุนแก้วอายุเจ็ดสิบ
เป็นเจ้าของฉายาตาแต๋โกงความตาย
ก็เป็นชาวเพชรบูรณ์นะฮะ
ตายแล้วฟื้นก็เป็นฮือฮามากเลย

เพราะว่าตาแตนนั้นเสียชีวิตลงเมื่อวันจันทร์นะครับ
ญาตินำร่างของตาแต๋ไปจัดงานศพขึ้นที่วัดทุ่งเสดียง
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับช่วงเย็นของเมื่อวาน

นางดอกไม้ขุนแก้วลูกสาวของตาแตกก็บอกว่า
หลังจากที่พ่อเคยตายแล้วฟื้นไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
พอฟื้นขึ้นมาครอบครัวก็เลยพาไปตรวจร่างกาย

ก็รักษาเรื่อยมาจนกระทั่งสามสี่วันก่อน

จนกระทั่งบ่ายวันจันทร์ที่สิบหกมีนาคม
อาการสุดหนักและเสียชีวิตช่วงเย็นวันเดียวกัน
ทางครอบครัวก็เลยจัดงานศพนะฮะมีพิธีชาปนกิจศพก็คือวันที่สิบเก้าคือพรุ่งนี้
แล้วก็บอกว่าต้องจองสาราถึงสองรอบเพราะตอนแรกเนี่ยญาติที่เฝ้าพ่ออยู่ที่โรงพยาบาล
โทรบอกว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตเมื่อตอนบ่ายเธอก็เลยไปติดต่อวัด
มีการเตรียมนิมนต์พระนะฮะหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ญาติบอกว่าเฮ้ยพ่อฟื้นอีกรอบนึงนะพ่อฟื้นเธอก็จะเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่า
ยกเลิกสาราไปคิดว่าพ่อน่าจะฟื้นอีกรอบหนึ่งแต่อีกสักพักญาติโทรมาบอกว่า
คราวนี้ไปจริงแล้วไม่ฟื้นแล้วสุดท้ายกลับไปจองสาราใหม่
มนต์พระใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตก็บอกลูกเอาไว้นะฮะ
ว่าขอเก็บศพไว้คืนเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะเปลืองเงิน
แต่ลูกกับญาติหามรือกันและเห็นพ้องต้องกันว่าจะจัดงานศพสามวัน
ระหว่างพูดกันอยู่ว่าจะคืนเดียวหรือสามคืนดีไฟดับทั้งวัดเลย
ทุกคนแบบโอ้โหขนลุกสู้ตกใจกระโดดกอดกันตัวกลมด้วยความกลัวแล้วก็จุดทูบ
พ่อพ่อ คือเหมือนขอพ่อขอสามวันแล้วกันพ่อเป็นการแบบให้ญาติมาร่วมงานเยอะ
ไฟปุ๊บติดเหมือนเหมือนเดิมทุกคนแบบประหลาดใจมากเลย

หัวใจรั่วค่ะปั๊มขึ้นมา ขึ้นมาได้พักนึงแล้วก็ไป แล้วก็ว่าปั๊มอีกรอบนึงอะขึ้นมาอีก ก็ไม่เอาไม่อยู่แล้ว เห็นว่ารอบแรกนี้
รอบแรกนี้ก็เตรียมจัดงานศพแล้วใช่ไหมครับ บอกโทรบอกญาติญาติเตรียมสลาแล้ว มีสั่งเสียนะก่อนตายนะถ้าพ่อตายอย่าเสีย
ใจนะวันเผาอย่าเปิดเพลง

สนุกสนุกเออแบบนั้นกันไปนะฮะก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง
ที่เป็นสิ่งแปลกนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ